ต้องบอกว่าบรรยากาศที่วัดจังหวัดสระบุรีเนี่ย

นั่นเองนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงเพื่อนพ้องพี่น้อง
บุญด้วยคึกคักกันตั้งแต่เช้าเลย

หรือได้รับฉายาทางธรรมว่าธีระโชโตซึ่งแปลว่าผู้มีความรุ่งเรืองดุจนักปราชญ์
ซึ่งก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงมาร่วมอนุโมทนาบุญกันแน่นวัดเชียงรากจังหวัดสระบุรีนะคะ
นำทีมโดยยุ้ยจีรนันท์ ทันธนากร โบเมลดา ต่ายชัชดาพร จุ๊บอิทธิกรที่อุ้มลูกน้อยมาด้วยนะ
รวมไปถึงดารารุ่นน้องที่รำหน้าหน้ากันแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ
นี่เราเหล่าน้ำผาดนราฮันรำหน้าหน้ากัน
ถึงความตั้งใจในการทำบุญใหญ่ครั้งนี้ก่อนที่จะไปทำหน้าที่เข้ากรมรับใช้ชาติอีกด้วยค่ะ
ตั้งใจไว้ไว้นานแล้วครับสักพักแล้วครับแต่ว่าเรายังติดภารกิจที่เรายังเรายังศึกษาไม่จบ
เรียนไม่จบแล้วก็เรายังติดเรื่องของการถ่ายละครอะไรด้วยนะครับผมพอพอเราเรียนจบแล้ว
เราก็เลยแบบว่าคุยกับทางช่องว่าขอเคลียร์เรื่องละครอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าเราก็ตั้งใจที่จะสมัครทหารด้วยแล้วก็บวชด้วยทดแทนพระคุณของคุณแม่อะไรอย่างนี้ครับผม
ศึกวันที่ สิบหก ตุลาครับผมแล้วก็เข้ารับราชการทหารวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาครับผมเป็นกองทัพอากาศครับ
ส่วนที่แฟนคลับเล็งแล้วเล็งอีกนะคะว่าสาวคนไหนนะที่เขาจะมาถือหมอนให้พระมิกนะคะ
สาวคนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ใช่ธิสาด้วย แต่เป็นพี่ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มของเรานี่แหละค่ะ สรุปใคร
ที่เป็นผู้ถือหมอนเองซึ่งคุณยุ้ยเนี่ยเป็นพี่สาวที่พระมิกนับถือนั่นเองนะคะ
ไม่ใช่สาวที่ไหนนะคะตอนแรกดิฉันก็ลุ้นอยู่ว่าเอ๊คู่จิ้นอย่างปุ๊กลุ๊กเนี่ยจะมาถือหมอนให้หรือเปล่า
แต่สรุปว่าเป็นพี่สาวที่นับถือก็คือคุณยุ้ยจีรนัน
เขาบอกว่าแฟนคลับเนี่ยไปร่วมอนุโมทนาบุญกันนับพันเลยนะแฟนคลับ
ของพระมิกแล้วมีการโปรยทานกันนับแสนคุณเป็นแสนเลยนะ ไฮไลท์เด็ดตรงโปรยทานนั่นแหละ
ใครได้ไปก็โชคดีไปนะคะ เราสอง คนก็ขออนุโมทนาบุญด้วยจริงๆนะ คะ ใช่ ค่ะ สาธุ ค่ะ